จะพาไปเก็บตกกันนะคะในเบรกนี้
สำหรับงานสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจัดไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ

ฟาดไปนะคะสิบสองรางวัลจากทั้งหมดสิบหกรางวัลค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะหนุ่มเต๋อชันวิทย์ก็มาร่วมเดินพรมแดงด้วย
แต่ใหม่ไม่ได้มานะคะภาพประกอบเฉยค่ะ
เพราะว่าเร็วนี้ค่ะน้องใหม่ดาวิกาของเรานะคะก็จะจบปริญญาตรีจากมรังสิตนะคะ
ซึ่งก็ไปถามคุณเต๋อเนี่ยคุณเต๋อนะคะก็ว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญนะคะ

ใช่นะคะนี่งานเมื่อวานนะคะก็เต๋อมากับมิวเนาะเขาเล่นหนังด้วยกันปีที่แล้วนะคะ
รวมไปถึงนะคะเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ
เพราะว่านะคะในวันเกิดของผู้จัดการส่วนตัวพี่กล้าวนะคะ
ของที่ใหม่ดาวิกาไปร่วมแจมเนี่ยค่ะก็มีคอมเมนต์นะคะจากกรยานมิตรที่เขาเรียกพี่เต๋อเนี่ยแหละค่ะ
แซวนะคะจนเจ้าตัวเนี่ยโอ้ยเขินเขินหนักมากนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็แสดงความยินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนแบบ
การศึกษาก็เหมือนเป็นจุดใหญ่ในชีวิตเหมือนกันนะ
ว่าแบบเหมือนก็มีความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว

ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับ
ความรู้ถือว่าเป็นของรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว

ก็พอไปก็ได้เจอกับคนที่ผมเคยได้คุยด้วย
เคยได้ร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้อย่างพี่ใหญ่อมาตอย่างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ เยอะก็ได้ครับว่าเยอะ

ครับ น้องใหม่เรียกพี่เต๋อว่าลุงอะไรอย่างเงี้ย ครับ ลุงลิง

แต่ว่าเวลาแนะนำคนอื่นว่าเป็นลุงผมก็จะน้อย

บางทีแบบนักแสดงบางคนน้องใหม่เขาเรียกว่าอา

ลงมาจากแบบเชื่องช้าอะไรอย่างนี้

เรียกเต๋อว่าลุงนะคะแล้วก็

มีน้องนักข่าวเรียกดิฉันป้าค่ะ

จะได้คู่กับพี่เต๋อไงไม่ดีเหรอคุณป้าป้าแจ๊กับลุงเต๋อ

แต่ว่าเขาก็น่ารักมีโมเมนต์ลุงลิงลุงลิงไปนะคะ

ถือว่าเต๋อมาถูกทางมากนะพี่แจ

ไม่รู้ต้องรอดูนะคะเรียกได้ว่าการกลับมาคู่กันครั้งนี้เนี่ย